เรื่องของโควิดนะคุณผู้ชมกับเรื่องของคนในวงการบันเทิง
ก็คือเรื่องของอาการของนครยังคงโคม่าถึงแม้ได้ย้ายโรงพยาบาลแล้ว
แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันกลายเป็นดราม่าที่ร้อนระอุในโลกโซเชียล
เป็นอย่างมากทีเดียวนะคุณผู้ชม
มันก็ไปเกี่ยวข้องกับคุณบอลเชิญยิ้มด้วยนะครับ

ไปดูอาการล่าสุดกันหน่อยครับของนคร
คุณไอซ์ลูกสาวของนครเองก็มีการเปิดเผยกับทีมข่าว
ก็ตอนนี้หลังจากที่นครได้ย้ายโรงพยาบาล
ก็บอกว่าอาการยังโคม่าทางเดินหายใจล้มเหลว
พร้อมยืนยันด้วยว่าไม่ได้ใช้สิทธิ์พิเศษแต่อย่างใดในการย้ายโรงพยาบาล
โดยกระบวนการรักษาเป็นไปตามลำดับคิว
และทางโรงพยาบาลก็เป็นคนติดต่อมาแจ้งข่าว

และขอเป็นกำลังใจให้ทุกครอบครัวที่กำลังต่อสู้กับโรคโควิด สิบเก้า อยู่ในขณะนี้ นะฮะส่วนอาการของแม่ยังเป็นปกติเบื่ออาหารบ้างเพราะ
เรื่องพ่อนะซึ่งวันนี้เนี่ยก็จะครบกำหนดที่ไปตรวจโควิดรอบสามกันทั้งครอบครัวอีกครั้งนะ
ขณะที่เมื่อวานครับนายแพทย์ภัยบูลเอกแสงสี
ภูมิในการโรงพยาบาลวิพามราม
ก็เป็นโรงพยาบาลแรกที่นครไปรักษาตัว
มีการอัดคลิปชี้แจงเรื่องของการย้ายผู้ป่วยวิกฤตโควิดฉุกเฉิน
กรณีการย้ายนครไปยังโรงพยาบาลประมาธิบดีจักรีนริบดินเนี่ย
โดยระบุว่านาคอมเป็นผู้ป่วยซึ่งเป็นผู้สูงอายุ

ช่วงแรกอาการก็ไม่มากก็ยังคงอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในเครือ
แต่ต่อมาปอดอักเสบเพิ่มขึ้นและรุนแรงมากขึ้น
จึงได้ย้ายโรงพยาบาลมาที่โรงพยาบาลวิพามราม
ซึ่งในขณะนั้นเขาบอกว่าว่างพอดีครับ
แต่อาการของนครยังคนซุดลงอีกซ้ำร้าย
เมษายนยังมีภาวะไตวายเฉียบพันธ
และยังต้องฟอกเลือดแบบฉุกเฉินด้วย
ซึ่งทางโรงพยาบาลกังวลว่าต้องใช้เครื่องช่วยพยุง
การทำงานของปอดและหัวใจที่โรงพยาบาลวิพาราม
ไม่มีเครื่องนี้จึงติดต่อไปยังโรงพยาบาลสิริราช
แต่เตียงก็เต็มโชคดีครับที่ได้โรงพยาบาลรามาธิบดีจักรีนรึบดิน
แล้วก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่มีคนไข้ออกพอดี
จึงอยากทำความเข้าใจว่ากรณีของนครนั้น
เป็นการเพิ่มศักยภาพในการรักษาไม่ได้ใช้เส้นสายแต่อย่างใด
ไปฟังเสียงผอของโรงพยาบาลวิพารามครับ เมื่อวาน ยังมีภาวะของไต ที่วายเจ็บพลันอีก เราก็เลยต้องทำ แบบ ฉุกเฉินเลยนะครับก็คือทำแบบฟอกเลือดพวกเครื่องมือต่าง
โม่นะครับ เราจะใช้ได้ไหม อาจจะต้องใช้หรือไม่ยังไม่ทราบนะครับ ไม่ได้เกี่ยวข้องใด ๆ กับในเรื่องของเส้นสายเรื่องอะไรเลยนะครับ
ก็เป็นในเรื่องของทางคลินิกล้วนๆนะครับครับ
ในส่วนดราม่าที่มันร้อนระอุในโลกโซเชียล
ก็ไปถูกเชื่อมโยงกับคุณบอลเชิญยิ้มคุณผู้ชมนะฮะ
เพราะว่าคือก่อนหน้านี้ ก็มีดราม่าเรื่องของพยายามที่ออกมาให้สัมภาษณ์อัดคลิปนะฮะ
ที่พยายามที่จะขอความช่วยเหลือให้นักคอมเนี่ยนะฮะ
กับเรื่องของคนที่ติดโควิดสิบเก้าอะไรแบบนี้มันก็กลายเป็นดราม่า
ล่าสุดคุณบอลออกมาจากโรงพยาบาลอัดคลิปความยาวหนึ่งนาที
ขอโทษกราบขอโทษชาวเน็ตกับการที่พลั้งให้สัมภาษณ์พูดผิดไป
และยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาที่จะ ให้คนที่ติดเชื้อแบบนั้นเนี่ย
ถูกรังเกียจอะไรแล้วก็จะระวังคำพูดของตัวเองมากกว่านี้
ฟังคลิปฟังเสียงคุณบอลครับ
ผมต้องกราบขอ ประทานโทษนะครับ
ขอโทษจากใจจริงๆนะครับ
ผมไม่มีเจตนาที่จะพูดออกไปให้รู้สึก
ให้ทุกท่านรู้สึกไม่ดีนะครับ
ถ้าผมพูดอะไรออกไปทำให้ทุกท่าน มองว่าผมไม่ดี
คุณผู้ชมคงจะได้เห็นดราม่าในโซเชียลบ้างแล้วนะครับ

เกิดเป็นดราม่ามันเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไร
เราก็จะไม่ไปตอกย้ำตรงนั้นแล้วนะครับ
ส่วนสถานการณ์โควิดของคนในวงการบันเทิงครับ
ล่าสุดคุณแบงค์ทิติกับคุณชายอาดำ
หม่อมราชวงศ์เฉลิมชาตรียุคล

ตอนนี้ยังคงมีคนดังในวงการบันเทิง
ยังรักษาตัวอยู่ ยี่สิบเก้า คนแล้วก็หายแล้ว สิบห้า คนนะครับ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะขอความกรุณา

ยังไงถ้าไม่มีธุระปะปัง
ก็กลับมาบริจาคพลาสมาหน่อยนะครับ
เพราะว่าพลาสมาที่เคยมีนั้น
หมด อืมใช่ หมดเกลี้ยงแล้วจริงๆฮะ ครับ ครับ